ในเมื่อคุณมองผมกับครอบครัวผมปัจจุบันนี้
เป็นคนเลวเป็นคนไม่ดี

ชีวิตคุณเป็นยังไงผมไม่สน

ตาย ก็ไม่ต้องมาเผากัน
ยายและแม่ของ ก็ไปอยู่กับยายกับแม่ สำหรับพ่อของมึงคนนี้อาจจะไม่ได้มาตั้งแต่เล็กแต่กูดูมาตั้งแต่เล็กจนโต และ ปัจจุบัน สวัสดีค่ะ บันเทิง ไทยรัฐเย็นนี้เปิดมา สวัสดี ค่ะ
ดูเหมือนจะมีประเด็นดราม่าร้อนกันมาเลย
มาอัปเดตข่าวคราวกันค่ะกับเชอรี่และดิฉันใบตองค่ะ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่
อารมณ์มาเต็มจริงมันเป็นปมสุดของ

ชูชีชูศรีบอกเอาไว้ไม่ได้เลยจริงๆคุณเขาดราม่าอยู่จะมาตลกอะไร ไม่ตลกนะ

จากการที่เขามีการไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวของเขา
คือฮือฮามากบนโลกโซเชียลสำหรับการออกมาตัดขาดความสัมพันธ์พ่อลูก
อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังคลิปไปเมื่อสักครู่นะคะ
ถ้ากูตายก็ไม่ต้องมาเผาผีพูดกันไปชัดเจนกันไปเลย
ที่บอกถึงก็คือลูกสาวคุณบูมชัยภานั่นเอง
วัยยี่สิบเจ็ดปีแล้วเกิดกับอดีตภรรยาคุณนกเชิญยิ้มนี่แหละค่ะ
เนื้อหาอย่างที่ฟังกันมาก็เป็นระบายความอัดอั้นแล้วก็น้อยใจ
ลูกสาวเห็นว่าไปทำการก้าวร้าวคนอื่นแหละ
ทำให้ตัวเองรู้สึกอับอายก็พยายามตักเตือนมาตลอด
แต่ว่าท้ายที่สุดลูกสาวไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รับฟัง
เชื่อฟังแต่ฝั่งคุณแม่ก็คือคุณนกนะฮะ
ก็เลยต้องลุกขึ้นมาอัดคลิปดังกล่าวนั่นเองค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเราเนี่ยพยายามแล้วรีบต่อสายตรง

พี่นกเองก็บอกเพียงสั้นว่าเตรียมจะพาลูกสาว
ตั้งโต๊ะแถลงข่าววันพุธที่จะถึงนี้แหละ
เดี๋ยวจะบอกเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่นกทางโทรศัพท์หน่อยค่ะ แจ๊กกะลิน เอาที่สะดวกเลยอะ คือพี่จะนัดแถลงข่าววันพุธที่เก้า ที่แกรมมี่ลูก ที่ไหนเอ่ยคะพี่ ลูกสาวโอเค

คุณชูศรีบอกเลยว่ามีที่ไหน
มีเมียใหม่แล้วยังต้องเอาเงินเมียใหม่เนี่ย
ไปประกันตัวค่ะพี่ให้กับเมียเก่าด้วย
คือเขาบอกว่าเขาเองไม่ได้เคยทอดทิ้งครอบครัวเก่านะ
คือครอบครัวมีเรื่องอะไรเดือดร้อนเนี่ยเขาเป็นคนช่วยเหลือตลอด
เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเรื่องของความน้อยใจ
ที่อาจจะมีต่อลูกสาวตัวน้องบูมเอง

ด้วยความว่าน้องบูมโตมากับคุณแม่แล้วก็คุณยาย
ก็อาจจะอยู่ฝั่งทางคุณแม่คุณยายมากกว่าหรือเปล่า
ก็เลยทำให้คุณพ่อน้อยใจแล้วก็ระบายความอัดอั้น
ก็คือเป็นความรู้สึกของคุณพ่อแหละ

ก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าที่เราเห็นกันอยู่แบบนี้

แต่ว่าไม่ตลอดเพราะว่าก็มีเรื่องเครียดเหมือนกัน
แต่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะสำหรับครอบครัวนี้

ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะสู้ค่ะ